ตุการณ์นี้ค่ะหนุ่มยี่สิบสามเอง ทำไมรู้ไหมไปทำสลิปปลอม อืม
ไปหลอกคนแก่ที่ร้านขายของชำซึ่งคนแก่เขาไม่ค่อยรู้เรื่อง
แล้วตัวเองอยากจะเมาไงเออแล้วก็เลยเอาสลิปปลอมบอกให้เขาว่าเนี่ยโอนตังค์แล้วนะ
สุดท้ายญาติครอบครัวเขาไม่ยอมเลยเขาตามไปทวงเงินคืนคุณผู้ชมลองดูค่ะ
มึงเอาสลิปปลอมไปซื้อกับคนแก่ใช่ไหม กูขอดูสลิป สลิปปลอมเลยเนี่ยมึงก๊อปปี้ไว้ทำไมบานเลย
มึงเห็นเขาเป็นคนแก่ใช่ไหม อันนี้มันอันเก่าครับ

อันนี้เป็นคลิปที่เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part ห้าจุดสอง
เขาไปโพสต์แล้วเขามีแคปชั่นบอกแบบนี้ว่า
ผู้ชายในคลิปทำสลิปปลอมแล้วไปซื้อพวกเบียร์พวกบุหรี่
กงคนแก่ที่ร้านขายของชำในจังหวัดชนบุรี
เจ้าของร้านเป็นผู้สูงอายุไม่รู้เรื่องอะไร
แต่ญาติเนี่ยรู้เลยตามมาทวงเงินกับหนุ่มคนนี้
แล้วขอดูสลิปเอาสลิปมาดู
แล้วปรากฏว่ากลายเป็นสลิปปลอมจริง
จากนั้นญาติก็เลยลากตัวไปคุยที่โรงพักค่ะ
คนถ่ายคลิปบอกว่าโอ้โห
คือเสียงด่าดังลั่นกันขนาดนี้
เพราะญาติเขาไม่ยอมไงมาหลอกคนแก่ได้ยังไง
ที่บางแสนชนบุรีคุณผู้ชมค่ะพิกัดนะคะ
พอตรวจสอบกลายเป็นว่าผู้ก่อเหตุอายุ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นเอง

ผมเพิ่งเรียนจบตั้งใจมาหางานทำที่ชนบุรีนี่แหละ

แล้วยกมือไหว้ขอโทษนะคะ

แล้วบอกให้น้องเขาไปหาข้าวกิน
ระหว่างที่จะระหว่างตอนนี้ที่น้องยังไม่มีงาน

เรื่องที่เขาบอกเล่ามาเนี่ยมันจริงหรือเปล่า

ถ้าเกิดตกงานก็อย่าเอาเงินไปดื่มเบียร์สิ

แต่เอาเงินไปซื้อบุหรี่ไปซื้อเบียร์

ไม่รู้ว่าทำร้านนี้ร้านแรกหรือเปล่านะคุณผู้ชมนะ